สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับยามเช้าแบบนี้

ถ้าบอกว่าสูงเสียดฟ้าข้าก็จะยึดนะครับ
เป็นแบบไหนนะครับต้องจินตนาการนิดนึง
แต่ว่าถ้าภาพที่เห็นนะครับ
แต่อาจจะเซอร์ไพรส์และแปลกเพราะว่า

เชิญชมได้เลยครับว่าเป็นอย่างไรครับ

เราก็ต้องดิ้นรนปีนปลายไปหา
คือว่าข้างนอกจะดีกว่า
จะสูงแค่ไหนออกไปให้ได้
ตะกุยตะกายขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด
จังหวะลงยังไม่ได้ขอกระโดดลงมาใหม่
งานนี้ก็เลยอีกรอบล่ะครับ
ตะกายไปตะกายไปปีนปลายไปหาสาว
ถึงยอดแล้วก็เตรียมตัวกระโดด

ผ่านฉลุยครับขับรถบนเส้นทางไหนผมก็สบายใจ
สะพานข้างหน้ามีหลายคันบอกมีปัญหา
แต่สำหรับผมแล้วรถคันนี้ต้องมีสมาธิ

ผ่านสะพานไปแบบฉลุยแบบนี้ล่ะครับ
นี่ก็หวาดเสียวเช่นกันตั้งแต่เคลื่อนรถลงไปบนเรือแล้ว
ถ้าพลาดมาเมื่อไหร่ลงน้ำทันที

และแล้วก็ผ่านไปได้สบาย

มาดูการชำแหละกล้วยกันบ้างครับ
กว่าจะได้แต่ละหวีไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่พี่เขาทำเป็นเรื่องธรรมดา
แขวนกล้วยไว้มือขวาถือมีด
หมุนแซะหมุนแซะแต่ละหวีก็หลุดออกมา

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ